สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิ
พบกับเราสองคนชิชะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ ชะชะชนะ ส่วนคุณนะชิ เฮ้ยชิสา ค่ะ ชิสุ
เออ นะคะบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงครึ่งมาเจอกับเรามากัดทุกข่าวให้มันสะบัดกันไปเลยค่ะ
คันปากอยากกัด เอางี้ละกันคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้ากันก่อนดีกว่านะครับ
เรื่องเครียดเลยนะ ก็ต้องยอมรับกับสถานการณ์แต่เราเองก็ต้องอยู่กับสถานการณ์ในปัจจุบัน
แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและปรับตัวแล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น

ทุกวันเราก็พูดถึงสถานการณ์ในกรุงเทพซะเยอะนะครับผมว่าในต่างจังหวัดเองก็น่าเป็นห่วง
อย่างจังหวัดใกล้ใกล้กับกรุงเทพมหานครอย่างสมุทรสาครเนี่ยค่ะ ครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบพันรายนะคะจนกระทั่งว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครออกมาให้เรียกร้องเลยค่ะว่า
ล็อกดาวน์แบบเต็มรูปแบบไหม เพราะขอความร่วมมือนี่น่าจะไม่เพียงพอแล้วอะค่ะอืมครับ
ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ได้รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ ในจำนวนนี้เป็นคนที่อยู่ในจังหวัดเอง อืม
รายที่เหลือเป็นคนนอกจังหวัดหนึ่งร้อยสามสิบสามรายนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมโรงพยาบาลสนามทั้งเจ็ดแห่งเนี่ยนะคะ
มีเตียงว่างรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเตียงคือดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานที่มีแค่หกสิบห้าเนี่ยค่ะ
แต่ว่าการระบาดที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากในจังหวัดเนี่ยนะฮะก็ทำให้นายแพทย์อนุกูลภัยฐานันนะครับ
ถึงเวลาล็อกดาวน์จริงนอกจากล็อกดาวน์จริงแล้วต้องตามด้วยตรวจเร็ว
ดึงผู้ติดเชื้อออกจากชุมชนปูพรมวัคซีนในพื้นที่ที่วิกฤตด่วนที่สุดแล้วรอดูผลใน สิบสี่ วันครับ
ส่วนทางฝั่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเนี่ยบอกว่า
สถานการณ์อยู่ในขั้นที่น่าวิตกกังวลอย่างมากคุณผู้ชม
ผู้ติดเชื้อนอนรอเตียงอยู่ที่บ้านประมาณ สองพันแปดร้อย คนนะคะ
ก็ดูแล้วมีความเป็นไปได้ที่จะนำไปสู่การประกาศปิดจังหวัด
หากว่ายังไงสิ่งนี้เนี่ยเป็นทางรอดสุดท้ายก็ต้องขอความร่วมมือ

ครับก็สิ่งที่ทางจังหวัดและสาธารณสุขต้องการก็คือการลดความเคลื่อนไหว
ก็คือการที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นของคนในพื้นที่สีแดงเข้มให้ได้มากที่สุด
ซึ่งต่อไปในอนาคตนะครับอาจจะต้องปิดประกาศล็อกดาวน์ทั้งเมืองเลยก็ได้
นะคะก็ถือว่าสมุทรสาครเป็นพื้นที่จังหวัดที่อยู่ในสีแดงเข้มเหมือนกัน
อีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่จังหวัดระยองครับสบคระยอง
สรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มถึงสามร้อยห้ารายนะครับ
โดยพบผู้ติดเชื้อมากสุดเนี่ยในอำเภอปลวกแดงอำเภอเมืองอำเภอนิคมพัฒนาและอำเภอแกลงนั่นเองนะครับ
ส่วนปฐุมธานีค่ะคุณผู้ชมมีรายงานตัวเลขผู้ป่วยล่าสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ
และมีการเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเป็นศูนย์พักคอยรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่อำเภอหนองเสือซึ่งจะสามารถจัดตั้งได้เนี่ยถึงร้อยเตียงอยู่ที่วัดศรีสโมสรตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือนะคะ
ทางวัดเองก็ยินดีที่จะให้เจ้าหน้าที่และหน่วยงานมาใช้สถานที่ได้
แต่ขอให้ผ่านพ้นวันเข้าพรรษาปีนี้ไปก่อนก็คือวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม
ครับก็เป็นกำลังใจให้จริงนะครับหลายจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นจังหวัดที่เป็นนิคมอุตสาหกรรม
ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วง อ่าหลายคนได้รับผลกระทบแน่นอน
คุณผู้ชมฮะเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับ
ที่จะช่วยเยียวยาประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงนี้นะครับก็มีรายงานนะครับ
ว่าทางที่ประชุมนะครับตอนนี้เขามีมติในการเคาะวันที่จะจ่ายเงินออกมาแล้วนะครับ
คือเมื่อวานนี้ครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีประชุมในการเห็นชอบ
จ่ายเงินเยียวยาผู้ประกอบการแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์
ดูชัดเลยแล้วกันนะครับนี่ขึ้นให้เป็นกราฟิกเบลอเทอร์เลยเลย
อาจจะได้เห็นชัดว่าใครได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ
กลุ่มแรงงานตามมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับก็จะได้รับคนละ ห้าพัน บาท
ส่วนกลุ่มผู้ประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ยก็ได้รับละคนละ สองพันห้าร้อย บาท
รวมกับเงินชดเชยค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกินคนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
รวมเนี่ยก็ประมาณสักหมื่นบาทนะครับคุณชิสาครับ
สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบ
สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองได้หลากหลายช่องทางนะคะ
หรือว่าไปเลือกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสามสิบ
แล้วก็ไปกรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักและรหัส

คุณชิสาครับคนที่เขามีประกันสังคมอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้
ผมว่าเขาไม่น่าจะมีปัญหาเยอะน่าจะได้รับอยู่แล้วนะครับ
แต่ที่เป็นกลุ่มที่เปราะบางแล้วก็เป็นห่วงมากจริงก็คือกลุ่มฟรีแลนซ์ทำงานอิสระไง

เนี่ยครับคือถ้าได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์เนี่ย

แล้วก็ล่าสุดนะฮะถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบเก้าทับสี่สิบ เนี่ย
คือว่าก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนี่ยนะฮะถือว่าตอนนี้คุณต้องรีบแล้วนะ

รีบไปสมัครภายในสามสิบกรกฎาคมนี้เลยก็คือสิ้นเดือนนี้นี่แหละ

ครับ แล้วที่สำคัญนะครับการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้จะจ่ายผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกติดกับเลขบัตรประชาชน
บางคนใช้พร้อมเพลย์ผูกติดกับหมายเลขโทรศัพท์

ครับรีบเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะครับแล้วก็เช็คด้วยว่าพร้อมเพลย์ของคุณเนี่ยผูกติดกับหมายเลขบัตรประชาชนหรือไม่
ถ้าหากว่าทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยรอรับเงินเยียวยาได้เลย
ค่ะก็ถือว่ารัฐบาลก็พยายามช่วยแหละนะคะแต่ว่ามันก็มีหลายปัญหาเหมือนกันที่ตอนนี้เราเผชิญกันอยู่แล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เราหลายคนเครียด
เอาเป็นว่าอยู่กับเราชั่วโมงนี้ความเครียดอาจจะลดลงบ้าง

ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นหาอะไรอยู่คะคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าหาแล้วจะเจอหรือไม่
เอาเป็นว่าช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดได้ คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ
เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ไปชมความผูกพันของคนกับควาย

ไม่ร้อนหรือครับ
ขอขี่หน่อยละกันไปเถอะเออเออ
เลย ไม่อยากลงน้ำก็ไม่ต้องลง ขี่อยู่งี้แน่
ปล่อยให้ตัวอื่นเขาแช่น้ำไปก่อน
ตอนนี้มูมูขออยู่กับย่าอย่างเดียว
ไอ้โม่
ในเวลาต่อมาโอ้โหเจ้ามูมู
คราวนี้นอนแช่น้ำสบายใจเฉิบเลยนะครับ

จริงๆมูมูใจดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ดุด้วย
กับคนอื่นก็ใจดีไม่ดุด้วย
พี่ๆมาหามูมูได้นะ แต่ว่าช่วงนี้โควิด
นะตามปิดมาไม่ได้

อยู่ที่ย่ากับโคนแล้วความสุขของท่านผู้ชมล่ะครับ
มีนชาติอยู่ด้วยหรือเปล่า
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

โอ้โหนชาติวันนี้มีลูกอ้อนนะคะ

น้าชาติก็น่ารักแต่มูมูเนี่ยดิฉันว่าหน้าตาคล้ายกับ คุณชนะ
เฮ้ยนี่คุณว่าผมหน้าเหมือนควายเหรอ
ใช่คุณคุณพูดเองนะ

ดิฉันบอกว่าใช่คือความน่ารักเหมือนกัน
เอาล่ะจากมูมูเราไปดูอะไรกันดี
ไปดูเรื่องราวที่ฮือฮานะ
เรื่องของเรื่องหลายคนไปมุงดู

มีสิครับมีสิเดี๋ยวดูให้ดีว่ามีอะไรฮะ

โอ๊ยตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย ตกใจ

ตกใจตกใจ มือไปโดนท่อไอเสีย ไม่ ตกใจเพราะว่า ว้าย
ใช่แต่คุณดูไหล่ของพี่คนชุดขาวให้ดี
แหมมีตั้งหลายคนแต่เราวงกลมแดงไว้แล้ว
คุณเห็นไหม มันมีเส้นๆอะไรสักอย่างตัวยาวๆอะ เลื้อยผ่านไหลไปเลย

เรื่องของเรื่องเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เขาเห็นงูมันเลื้อยเข้าไปในรถของเขา
แล้วทีนี้ถามว่าใครจะกล้านั่งกล้าขี่มอเตอร์ไซคันนี้เล่า

แล้วคุณเชื่อไหมตามล่าหางู
เพราะงูมันตัวเล็ก นี่มันเลื้อยไปไหนก็ไม่รู้มองไม่เจอแล้ว

เนี่ยจ้าละวันเป็นทั้งคนทั้งหมาเลยเนี่ยนะ
ซึ่งมันเป็นร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อยู่ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้โหงุ่นงงวุ่นวายกันไปหมดเลย
คืออย่างนี้มีหนุ่มคนนึงเนี่ยนะคะ
เขาเข็นรถจักรยานยนต์มาบอกว่าพี่ช่วยรื้อรถหน่อย

นี่ตอนเขาลื้อกันตอนแรกอะเนี่ย

ถ้าคุณรู้ว่างูเนี่ยมันมุดเข้าไปในรถมอเตอร์ไซค์ของคุณ
คุณจะกล้านั่งคล่อมแล้วขี่มันไปไหม?

ก็เจอกันเองอะสิ โอ้ยอย่างนั้นไม่น่าปลอดภัยเลยค่ะ
ทีนี้เขาก็ง่วนเลยอยู่กับการหางูว่ามันอยู่ตรงไหน
ถอดนั่นถอดนี่ออกแทบจะถอดออกหมดทั้งคันแล้ว
จะไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์แล้วอะนึกว่าเศษเหล็กแล้ว
ท้ายที่สุดท้ายผ่านไปสักประมาณสิบเกือบเกือบยี่สิบนาที
งูมันก็เลื้อยผ่านไหล่พี่คนนั้นตามภาพที่เห็นคุณเห็นไหมนี่
นี่จังหวะนี้โอ๊ย

โอ้ยกระเจิงกันหมด ยังเคราะห์ดียังเคราะห์ดี
ยังไงอะ มันไม่ฉกเข้าลูกตาเข้าอะสิ
ก็จริงอะคุณแต่มันมาไวแบบนี้ก็ตกใจนะ
งูมีพิษถ้าฉกแขนมันก็ต้องพันรอบแขน
ป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
แล้วถ้าหากว่างูฉกไปที่คอ
ที่คอก็ต้องเอาเชือกมารัดตรงคอป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ

ไม่ได้ตายเพราะงูตายเพราะตัวเอง

ไปที่จังหวัดลบบุรีไปลบบุรี ไปลบบุรีแล้วกัน
อะไรเสียหายบ้างไปดูหน่อยค่ะ

โจรอะมาขโมยของอะยามแบบนี้ไม่มีใครอยู่อะ

เออดูไปดูมาไม่ใช่โจรแล้วค่ะแต่เป็นจ๋อนี่แหละค่ะ

โอ้โหดูมันเปิดตู้เย็นได้ด้วยคุณชนะ แล้วเจ้าของนะเขาบอกมันเลือกกินแต่ของดีๆอะ ครับ เหรอ
เปิดตู้เย็นแล้วค้นซ้ายค้นขวาหาของที่ชอบนะ
แล้วพอเจ้าของบ้านไปจ๊ะเอเจอกับมัน
คุณรู้ไหมว่าเจ้าจ๋อมันไม่ได้หวาดกลัวไม่ได้ตกอกตกใจอะไรเลย
เอาเหรอ โอ้ยสุดยอดมากเลยเนี่ย
เอ้าคืออย่างนี้เจ้าของเขาก็คิดว่าเอ้า พอเราเจอเจอกันแล้วครั้งหน้า
เจ้าจ๋อตัวนี้ไม่น่าจะมาอีกหรอกมั้ง แต่ไปไปมามามันมาอีก แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ชัดเจนดูดิ นั่นน่ะสิ กลับมาอีก
เดินอย่างชิวเปิดประตูอย่างสบายใจยังกับเจ้าของ

เดินเล่นอีกเดินย่อย
แล้วก่อนออกไปก็ยังหาอะไรติดมือออกไปอีกนะ
ก็คือเอาไปเผื่อเพื่อนแล้วมั้ง โอ้ยใจดีเกินไปแล้ว
โอ้คุณบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ละกันว่าคนที่เขาเดือดร้อนนี่คือคุณป้าพิมลทิพย์รุ่งเผ่าพันธ์นะ
คุณป้าอายุห้าสิบเก้าไปอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าสิบสี่ขีดห้าสิบห้าตรงข้ามแขวงการทางลพบุรีสอง ลำ นารายตอน นั้นตกใจ
หมู่สามตะบนลำนารายอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
คุณป้าพาผู้สื่อข่าวไปดูความเสียหายจุดแรกคือตู้เย็นนี่แหละ
มันมาขโมยของป้าก็เล่าให้ฟังเป็นตุเป็นตะ
ชุดเคลื่อนที่เร็วที่เขาแก้ไขปัญหาเรื่องลิง
เขาก็นำกรงเนี่ยมาวางเลยนะเป็นกับดักอะ
แล้วเอาอาหารเนี่ยไปวางไว้ข้างใน

เพื่อดึงดูดมันพูดง่ายล่อมัน
ล่อซื้ออันนี้ล่อจับอันนี้ล่อจับ ล่อจับ

กะว่ามาแน่นี่ของชอบทั้งนั้นเลย
ไข่ต้มขนมและนมเปรี้ยว

ยังไงรู้ไหม คว้าน้ำเหลวครับ สุดท้าย
ลิงมันรู้ทัน ไม่ได้ผลเหรอคะ
คือลิงที่นี่ฉลาดจริงอันนี้ต้องยอมรับนะ
มันไม่ยอมเข้าไปจริง
โอ้โหทำเอาไว้อย่างเงี้ยไม่สามารถจับลิงได้ครับ ทำไงต่อดี คุณป้าเองบอกว่าเอางี้หมดทางเลือกแล้วต้องแก้ไขด้วยตัวเราเอง ค่ะ ยังไงล่ะ
นั่นก็คือ ตัดสินใจซื้อสายรัดมัดโยงตู้เย็น แล้วเก็บของกินทั้งหมดบนโต๊ะเนี่ยไปไว้ในตู้เย็นอื่นชั่วคราวไว้ก่อน โอ้โหแบบนี้เลย อ๋อ
ส่วนตู้เย็นนี้รัดเอาไว้เลย ดึงเอาไว้ป้องกันเอาไว้ ดูซิว่าครั้งนี้จะมาเปิดตู้เย็นได้อีกไหม ค่ะ เออ
ถ้ามันสามารถที่จะปลด เชือกรัดนี่ออกได้เนี่ยดิฉันว่ายกมือไหว้มันเถอะค่ะ มันจะฉลาดอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โหเอามันเป็นปัญหาคลาสสิกจริงนะสำหรับ
หลายบ้านนะที่แบบว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับเหล่าบรรดาฝูงลิง
แล้วนี่ลบบุรีด้วยถิ่นลิงเลยด้วย
ไม่แน่ใจอาจจะต้องแบ่งปันอาหารไว้ข้างนอก
มันจะได้ไม่เข้ามาอันนี้วิธีการเบื้องต้นก่อนนะ

ทีนี้มาเพียบเลยเอาเอาเป็นกำลังใจให้นะ

อีกที่หนึ่งนะครับพาไปดูทุเรียนกันบ้าง
ทุเรียนไม่ควรพลาดกับทุเรียนที่ผมจะนำเสนอ
เขาบอกว่านี่นี่คือทุเรียนจริง

ขนาดไหน ขนาดเนี้ย ขนาดเนี้ยเล็กขนาดอย่างกับพวงกุญแจเลยอะครับ

ทุเรียนบ้านนะครับโลละห้าสิบเดี๋ยวมาดูกันว่ามีกี่โล ลูกนี้สามขีดคิด กี่บาทดีสาม

ม อืม อ๋อครับอืมน่ากินมากเลยครับ
ม
แน่นมากสิบห้าบาทคุ้มนะครับเนี่ย
เอ้ยลูกละสิบห้าบาทถามว่าข้างในลูกเป็นยังไงบ้าง

ก็มีลูกเล็กลูกที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย

อารมณ์เหมือนบิมังคุด

แล้วก็แบบแกะออกมาคุณผู้ชมเหมือนทุเรียนใหญ่เลยอะค่ะ
แล้วทึ่งตรงที่ว่าภูมันอ้วนมากเหมือนแบบทานได้จริง
ก็พอจะทานได้แล้วถามว่าทานได้ไหมก็โอเค

ลูกนี้สามขีดนับก่อนคงเป็นสิบลูก

ไปดูเรื่องราวของสามีภรรยาหน่อย

ดิฉันก็อยากจะให้คุณชนะเนี่ยเรียนรู้เรื่องนี้เอาไว้
ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่มีภรรยาเป็นตัวเป็นตน
เดี๋ยว เป็นตัวเป็น

เอาเอาให้มันถูกเอาให้มันถูกอย่าตะกุกตะกัก
ก็ดิฉันกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยเตรียมตัวเป็นสามีที่ดี

การจะเป็นสามีที่ดีมันต้องรู้จักดูแลเอาใจใส่
แล้วก็ไม่ลืมนะคะที่จะท่องคาถาแล้วก็ปฏิญาณตนแบบนี้ค่ะ
สามีทานิ สัปปริวารานิภริยาสังคัสสะ อิมานิภริยานานิ ปฏิคันหาตุ สามีจะหาตัง มานะหลาย ๆ สตังภริยาจ๊ะ
ขังจังนะยะ ข้าแต่พญาผู้เจริญ ข้าพเจ้าสามีทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน ทั้งหลายเหล่านี้
แด่ภรรยาของข้าพเจ้า ขอพญาจงรับเบี้ยเลี้ยงและเงินเดือน ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์และความสุขของภรรยาบนความทุกข์ของบรรดาสามี ทั้งหลายตลอดกาลนานเทิน

แห่ฟังแล้วมันรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจดีจริงบท
ธุสาธุสาธุ
คุณชนะแต่คุณอย่าท่องแค่สาธุ

คุณต้องหัดท่องให้ได้ทั้งบทเลย
เนี่ยคุณพี่เขาดูสิคะมีการดิฉันไม่แน่ใจในมือคืออะไรคือพานประเคนปัจจัยทัยธรรมเหรอ
น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะมีหลายใบเลยดู
แหวนเงินทองอะไรเงินมากมายเอามาบูชาภรรยา เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าน่าชื่นชมเหลือเกิน
ถ้าท่องทุกวันบอกอย่างนี้ทุกวัน ภรรเมียหรือว่าภรรยาคงจะดีใจตายชักเลยละมั้ง ว่า
ดีใจก็พอแต่ยังไม่ตายค่ะ

โอเคเอาจริงมันมีมากมายนะคาถาที่ท่องเอาไว้สำหรับคุณสามีเพื่อที่จะมอบให้กับคุณภรรเมีย
หลายคนรู้จักกันดีท่องตามเลย
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียชาติหน้าฉันใดจงจำไว้ รีบมีเมียเลย

คือ Happy Wife Happy Life นะคะ

ถูกต้องค่ะ ทำอะไรให้ภรรยามีความสุขชีวิตจะดี

ไปดูอีกหนึ่งความรักของคู่สามีภรรยานะครับเขาบอกว่าแต่งงานกันมานานแล้วแล้วที่สำคัญคุณสามีเนี่ยนะทุกครั้งเลยทุกคืนก่อนนอนต้องดูใบ
สมรส โอ้ดูแล้วแบบชื่นชมดีใจวันนั้นเราจดทะเบียนกัน
ไปดูครับว่าเขาชื่นชมชื่นชอบจนน้ำตาไหลขนาดไหนครับ
แม่แม่ สวยเชียวนะ

ก่อนนอนนะตอนที่แม่ไปอาบน้ำ
พ่อนี่จะต้องเอาใบทะเบียนสมรสมาเปิดดูทุกวัน
นั่งดูแล้วก็ยิ้มไม่รู้เป็นไร

มันเป็นคุณค่าทางจิตใจเขา

จริงป่ะ เออเดี๋ยวกูไปแอบดู ไปดูดิ
แหมพ่อ ดูใบทะเบียนสมรสไม่เบื่อเลยนะ

พยายามดูวันหมดอายุมันอยู่เนี่ย
แหม

ก็จะมาทราบซึ้งนึกถึงสิ่งดีในวันจดทะเบียนสมรส
โถเอ้ยไหนมาดูดูวันหมดอายุซะอย่างนั้น
ก็เนี่ยลูกไปเป่าหูแม่
บอกว่าพ่อชอบดูเลยใบทะเบียนสมรส

เออก็แหมพ่อเขารักเราอะเนาะ

ไปดูให้เห็นกับตากับลูกเลย

นี่พ่อนั่งดู

แม่เขินใหญ่เลยมาแล้วดูทะเบียนสมรส
ก็คงรักคิดถึงเราแหละ
พ่อบอกอ๋อกำลังเพ่งดู

ป๊าบนี่โดนเขาให้เลย

ไม่ต้องหาแล้วหมดมันตอนนี้เลย

ยาว ตลอดชีวิตชั่วกาลนาน
แต่ว่าน่ารักนะมีลูกคอยเป็นกาวใจ

ก็มีความสุขกันดีนะคะ
ไปดูเรื่องราวของคนที่ติดเชื้อ
หรือมีแบบอาการอะไรแบบนี้บ้างดีกว่า
คือโควิดเราพูดถึงกันบ่อยนะคะ

บางคนก็มีอาการบางคนก็ไม่มีอาการ

ติดเหมือนกันแต่ไม่แสดงอาการเลยค่ะ

ครับติดแต่เงียบกริบแบบไม่แสดงอาการ

เห็นเราเป็นอากาศธาตุ ผิดผิดแผกแตกต่างจากตอนที่โทรมายืมเงินเรา
ถีของลูกหนี้ มันกลับกันจริงนะตอนที่แบบอยากจะยืมเงินเราโทรเช้าโทรเย็นจี้แล้วจี้อีก

ดิฉันเข้าอกเข้าใจ ค่ะนะเป็นเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะ โอเค
มีประสบการณ์แต่ไม่อยากจะให้เป็นไปในทางที่ไม่ดี
ก็อย่าเราชอบชิสามาแชร์มาแชร์
ดิฉันหมายถึงมาแชร์เรื่องดีไม่ได้มาแชร์

ไปไม่ถูก เข้าใจให้ถูกด้วยมาแชร์เรื่องราวดี

คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เขาว่ากันว่าต้องห่างกันสักพัก

พักห่างกันสักพักขอเว้นวักไปหนึ่งงวด

เขาว่ากันว่าเป็นข่าวร้ายของสมาคมคนนิยมตัวเลข

เว้นวักการจุดทูปพ่อปู่ไปหนึ่งงวด

คือถ้าเธอจุดปั๊บเลขโผล่ปุ๊บ
ปัญหาซื้อไม่ได้
เจ้ามงเจ้ามือหนีหนี้บ้าง
อะไรอย่างนี้เธอก็เลย
งั้นงวดนี้ไม่จุดดูสิจะอั้นไหม
ดิฉันเข้าใจบางทีแบบเขาอยากซื้อเลขนี้แต่มันไม่มี
แม่น้ำหนึ่งเลยเอาเป็นว่าแล้วแต่แล้วกันไปหาเอาเอง

จะหยุดไลฟ์จุดทูปเนี่ยแต่เดี๋ยวจะให้แนวทางอื่น

หยุดงวดเดียวประมาณนี้

คุณผู้ชมไม่เป็นไรถ้าแม่น้ำหนึ่งอยากจะเว้นวักสักหนึ่งงวดเนี่ยนะ
ตอนนี้ค่ะมีดาวดวงใหม่กำลังเปล่งรัศมีขึ้นมา
เรียกว่าน่าสนอกสนใจเหมือนกันเธอคนนั้นคือใครไปดู
ปังไปงวดที่สิบเอ็ดนะคะ เข้าเป็นงวดที่สิบเอ็ดจริง ๆ ด้วย
สมาชิก วี ไอ พี ของหน่อยนะกรี๊ดกันบ้านแตก
แล้วใครนะคะที่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยไปติดตามแฟนเพจของหน่อย

หลายคนเลยนะคะ แล้วใครนะที่อยากได้แนวทางแบบดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามหน่อยไว้เลยนะคะ นิดหน่อยเลขพารวยค่ะ

ต้องเอาใจใส่คนที่ชื่นชอบเรื่องของโชคลาภนั่นแหละ
อยากไปดูก็ไปได้ในติ๊กต๊อกนะคะ
เธอก็เรียกว่าแนะแนวทางมาแล้วสิบเอ็ดงวด
จริงเมื่อก่อนเธอบอกว่าเธอเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ

บอกว่าคนที่ไปติดตามเนี่ยล่าสุดวันนี้ผมผมเพิ่งคุยกับเขามา

นัทพงศ์มุธมัติ ที่อ่านข่าวเช้าแล้วก็อ่านข่าวเย็น ติดตาม

เป็นว่าใครชอบอะไรก็ดูตามอัธยาศัย
แต่ว่าเรื่องของการออกสลากรางวัลกินแบ่งรัฐบาล

บอกว่าจะเลื่อนจะเลื่อนงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
แต่ทีนี้เนี่ยค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาออกมายืนยันแล้ว
ครับว่าจะออกตามนั้นแล้วเราไทยรัฐทีวีก็ยืนยัน
ว่าเราจะถ่ายทอดสดด้วย ใช่ค่ะ
ปีนี้เราถ่ายทอดสดทุกงวดตามเดิมนะจ๊ะ
ก็คือเนี่ยล่าสุดงวดที่จะออกเนี่ยวันที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะหนึ่งสิงหาคมนี้ ก็ติดตามกันนะครับ
ก็เอาพอประมาณแล้วกันเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีนะคะ
แต่ไปดูเรื่องของความเชื่อและความประหลาดกันหน่อย
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เห็นรูปปั้นพญานาค มีน้ำพ่นออกมา
ก็ถ้าทำให้มันมีน้ำพ่นออกมามันก็เป็นไปได้
มันไม่มี มันไม่มีก๊อกมันไม่มีแหล่งน้ำอะไรเลยแต่ว่าน้ำมันไหลออกมายังไง ยังไงอะ

เหตุการณ์เนี่ยคุณผู้ชมต้องไปถามคนคนนี้
นายจตุรงบุญประเสริฐอายุสามสิบแปดปี
เป็นช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะพาเราเข้าไปดูที่บริเวณหน้าถ้ำโมง
ภายในวัดเขาพระทองตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดนะคะ
หลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยติดต่อให้มาดูสถานที่เพราะว่าอยากจะติดตั้งกล้องวงจรปิดไง
แต่ระหว่างที่เดินสำรวจรอบทางขึ้นหน้าถ้ำหมวกเนี่ยนะคะยังไงไปเห็น
ไปเห็นจุดนะคะที่เหมาะสมน่าจะติดกล้องวงจรปิด
ปฏิสถานอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่บริเวณโขดหินหน้าถ้ำ
แต่มันผิดปกติอย่างหนึ่งก็คือว่า
รูปปั้นพญานาคองค์นึงเนี่ยมีน้ำไหลพุ่งออกมาจากปากหยดมันเหมือนน้ำผู้อะ
เขารู้ว่าทางวัดเนี่ยไม่ได้มีการเปิดปั๊มน้ำ
ไม่ได้เปิดปั๊มน้ำอะที่สำคัญนะคะ
บ่อพักน้ำที่อยู่ข้างล่างใต้ฐานรูปปั้นพญานาคมันไม่มีน้ำ
อ๋อมันเขาเรียกต้องเปิดตัวปั๊มอะนะมันถึงจะดันน้ำขึ้นมาข้างบน
แล้วก็น้ำออกทางปากตามที่เขาทำระบบเอาไว้
ใช่แต่เขาบอกมันไม่มีปั๊มแล้วมันไม่มีน้ำแล้วน้ำมายังไงไง
ตัวเขาเองก็พยายามเดินหาที่มาของน้ำ
ที่มันไหลพุ่งออกมาจากปากรูปปั้นพญานาคแบบนี้
แต่ก็ไม่พบความผิดปกติ
แล้วเขาเองก็ยอมรับว่าเออมันเป็นเรื่องแปลกนะ

แล้วที่สำคัญเขาบอกอีกว่าบนท้องฟ้าเหนือวัดเขาพระทอง
ทำไมโอ้ยมันมีเมฆจับตัวคล้ายพญานาคด้วย
มันเป็นเรื่องอัศจรรย์คือมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วเห็นเมฆ

แต่เรื่องแบบนี้มันก็เป็นไปได้มันฟ้าฝนอะเนาะ
ฮะ เดี๋ยวตำรวจเลยก็เอ็น
ซึ่งก็เลยอยากรู้ว่า

สงสัยมากมันมายังไงอะ

คุณจตุรงค์บอกว่าชาวบ้านระแวกนี้

มาขอพรจากองค์พญานาคตามความเชื่อกันต่อไป
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะดูเป็นข่าวเพลินแปลกไปแล้วกัน
มีเรื่องให้ได้ดูกันหน่อยคลิปหนึ่งนะครับดูแล้วก็ไม่สบายใจ
เพราะหลายพื้นที่นะครับสิบสามจังหวัดแล้วใช่ไหม
ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มเรียกได้ว่าเข้มงวด
แล้วก็มีเคอร์ฟิลล์อยู่แล้วด้วย ไปเจอกับคลิปนี้ที่เขาว่ากันว่า ต้องค่ะ
เหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดนครปฐมในพื้นที่จังหวัดสีแดงนั่นแหละ

เป็นช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเด็กแว้นออกมาครับ

ในช่วงวิกฤตแบบนี้พอเราได้เห็นคลิปนี้
เอาบอกก่อนนะไม่สบายใจอย่างแรง

อ้าวเรียกได้ว่าออกมาแบบนี้แล้วต้องสืบหาความจริงว่าสรุปแล้วคลิปนี้มันยังไงต่อครับคุณชิสา
ค่ะก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะที่บริเวณจังหวัดนครปฐม
บอกว่าจังหวัดนครปฐมเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม

แล้วเขาควบคุมเรื่องของการออกนอกบ้านไง

แล้วดูจากเวลานี้มันไม่ใช่ไง

แต่ผมตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้ว่า
ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคลิปเก่าหรือว่าคลิป
มีความเป็นไปได้ไหม
มันอาจจะเป็นคลิปเก่าแต่ก่อนแล้ว
เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย

แต่มันมืดอยู่แหละเข้าใจมันอาจจะมองเห็นยาก
แต่ถ้าดูหลายรอบคุณจะสังเกตว่าเออ

เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นช่วงนี้จริง

นะคะแล้วมารวมตัวกันในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์อีก
เวลาเราเผยแพร่ภาพแบบนี้ออกไปเนี่ย

ที่เขาจะต้องดูแลประชาชนในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยนะครับ
แต่เราเอามาให้ดูช่วยกันเท่านั้นเอง

เป็นช่วงเวลาที่หลายคนก็ตึงเครียดนะคะ

เรียกว่าเป็นปฏิหารก็ว่าได้

แต่รถเก่งคันนี้พังแค่ด้านหน้าแต่คนรอดปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุนี้นะ
เก๋งสีแดงคันนี้ดูด้านหน้ากระโปรงรถพังยับมาค่ะครับ
รถคันนี้นะคะทะเบียนกไก่ชชิงแปดแปดสามชุมพร
เขาขับรถไปนะคะข้ามทางรถไฟห่างจากสถานีรถไฟ
ควนหินมุ้ยจังหวัดชุมพรประมาณสองร้อยเมตรเองคุณชนะ
คือกู้ภัยล่ะครับหน่วยกู้ภัยสายชนเขตหลังสวนเข้ามาช่วยครับ
นำตัวผู้โดยสารคือนางสาวซิรินทราแท่นแก้วอายุสามสิบแปดปี
นี่คนนี้ไปส่งโรงพยาบาลหลังสวนก่อนเพราะว่าบาดเจ็บศีรษะในกระแทกกระจกรถนะครับ

อะส่วนอีกคนอีกคนคุณชิสา อีกคนนึงคือคนขับนะคะ
ก็คือคุณพี่ทะเนธนัทเจริญชัยรัฐหรือว่าเสียเอ
เรียกเสียเอแล้วกัน เสียเอเป็นเสียรับเหมาถมที่ดิน
บอกว่าเนื้อตัวของเสียเอเนี่ยมีรอยขีดขวนนิดเดียวเดียว
คือชิลมากเลยเพิ่งขับรถชนกับรถไฟ

แต่มายืนคุยกับนักข่าวแบบนี้

แล้วเสียเอบอกนะว่าตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้าน

แต่จู่ค่ะขณะที่รถไฟกำลังจะมาถึงเนี่ย

ไหลขึ้นไปบนทางทางตัดรถไฟอะค่ะ แล้วก็ถูกรถไฟพุ่งชน
กระเด็นตกลงไปในร่องข้างทางจนเพื่อนสาวได้รับบาดเจ็บ

รถเขาใหญ่ไงรถไฟจะไปสู้อะไรเขาได้แล้ว

เอาแต่อย่างนี้อย่างนี้ทีมงานของเรานะฮะพูดคุยกับเสียเอใช่ไหม
แล้วสังเกตเห็น เต็มคอเลย โอ้โหแขวนอะไรมาบ้าง อะไรอะ อ้าวเสียเอ๋
แขวนพระศิวรีกรมหลวงชุมพรและพระเกจิดังอีกสององค์
โอ้โห แล้วภายในรถ เพียบเลยครับ ยังไง
มีพระเกจิดังอีกสององค์หลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเท่า
กับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอย อย่างที่บอกยังมีอีก
ในรถมีรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตและรูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์
โอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียบอะนี่นี่เป็นถุงเป็นถุง โอ้โหเพียบจริงๆไอ้ไก่ก็มี
น่าจะเชื่อว่านี่แหละแม้ที่ช่วยคุ้มครองอย่างนี้เหรอคะ
เออก็เขาเชื่อว่าแบบนั้น
ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเสียเออยู่

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของการขับ
รถจะไปที่ไหนก็ระมัดระวังแล้วกัน
โดยเฉพาะเวลาจุดตัดทางแยกทางร่วมต่างมักจะเกิดอุบัติเหตุได้
เปลี่ยนอารมณ์นะฮะไปดูข่าวเศร้ากันหน่อยนะครับ
เรื่องของเด็กฮะที่ติดอยู่ในรถ
เรียกได้ว่าเข้าไปอยู่ในรถโดยที่คุณปู่เขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะครับ
เหตุการณ์น่าเศร้าเนี่ยนะครับเกิดขึ้นภายในรถเก๋งคันหนึ่ง
สีน้ำเงินคันนี้ฮะทะเบียนกไก่ขไข่ห้าเก้าห้าสามยะลาครับ
จอดอยู่หน้าร้านขายของเบตเตอร์เล็ตริมถนนนาคราชบำรุงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ
เจ้าหน้าที่นะครับก็ตรวจสอบภายในรถพบศพเด็กผู้ชาย
อายุเนี่ยสองขวบเองสวมเสื้อยืดแขนสั้นมีลายดอกไม้กางเกงขายาวสีดำ
นอนเสียชีวิตอยู่ในด้านหลังของเบาะรถนะครับ
นี่ค่ะตำรวจก็มาถ่ายภาพที่เกิดเหตุนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามเจ้าของรถซึ่งเป็นปู่ของเด็กนี่แหละ
คือคุณปู่ดรแมบาเอะอายุเจ็ดสิบสามปีเนี่ยนะคะ

ค่ะ โต๊ะนะโต๊ะบอกว่าขับรถออกมาจากบ้านแล้วก็ไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
จากนั้นก็ขับรถออกมาจะมาซื้อเสือ
ตอนที่จะเอาเสือไปเก็บไว้ที่รถเนี่ยเปิดประตูด้านหลัง
เอ้าไปเจอว่าหลานชายนอนอยู่ที่พื้นรถแล้วก็เสียชีวิตแล้วคุณชนะ
คือคุณปู่แกเองบอกนะครับว่าไม่ทราบเลยนะว่าหลาน
ขึ้นมาอยู่บนรถตั้งแต่ตอนไหนเพราะตอนออกจากบ้าน

ค่ะก็คาดว่าตอนจอดรถอยู่ที่บ้านหลานคงขึ้นมาเล่นบนรถ
แล้วปิดประตูออกไม่ได้ก็เด็กสองขวบอะ
ค่ะก็เลยหลับหลับแล้วก็เสียชีวิตไปแบบนี้
หายใจอะมั้งเนอะ เอาอย่างนี้เจ้าหน้าที่ครับ
เขาจะนำศพเด็กชายสองขวบคนนี้ส่งโรงพยาบาลเบตง
แล้วก็ให้แพทย์ตรวจชนะสูตรโดยละเอียดอีกครั้ง
ถึงสาเหตุของการเสียชีวิตนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ระมัดระวังสอดส่องดูแลเด็กเล็กกันด้วยค่ะ
เล่ากันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องระวังกันนะจ๊ะ

จะให้ดูเรื่องราวนี้หน่อยโอ้โหเด็กคนนี้เขาเอ๊ะเขามองอะไรทำไมเขาตกใจ
คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว กลับมาสนุกสนานในช่วงนี้นะครับ
ไปดูอาการของเด็กน้อยคนหนึ่ง

ไปเจอกับสิ่งที่ต้องทำให้ตาโตลุกวาวทำเสียง
โอ้โหอาหารอะไรมันจะเบลอเฮอขนาดนี้
อะไรคะ

จ้องมองลวงลามคิดจะมั่มฉันแหละ

โห ตกใจอึ้งเลย

ตกใจเหมือนมันเคยเห็นที่ไหนอะไรสักอย่าง

อยากเห็นไง พอดีดิฉันมีลูกสาวไม่ได้มีลูกชายเลยไม่รู้

ไม่รู้เหมือนกันความน่ารักของเด็กให้ดูแบบนี้นะ
ค่ะแล้วเวลาของเราตอนนี้ก็สี่โมงจะครึ่งหมดเวลาแล้ว

ภาพน่ารักของลูกลิง

คุณผู้ชมติดตามรายการต่อไปด้วยข่าวเย็นไทยรัฐ
พี่เบิร์ตพี่กระเต้นรออยู่

ช่วงนี้หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ